มาดูต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างก็เป็นขาขึ้นเหมือนกันนะคะ
สำหรับหนุ่มตูมตามยุทธนานะฮะ
งานเนี่ยไม่มีหดเลยส่วนเรื่องหัวใจก็ไม่มีหายเหมือนกันนะคะ
นี่ล่าสุดเขาบอกว่างานเยอะใช่ไหมก็มาเพิ่มเติมเลย
ให้รางวัลชีวิตหน่อยเป็นบ้านราคาเกือบสิบล้านฮะ

ส่วนเรื่องหัวใจกับน้องหญิงหญิงจะเป็นยังไงไปฟังตุมตาม
ความรักไม่เรื่อยนี่คะกับ ความรัก

จะกลายเป็นคนไม่มีหลักมีแรงเอา
นับตั้งแต่ตั้งแต่ที่ได้รู้จักเขามาอะไรอย่างนี้ก็ชีวิตดีขึ้นมากครับ
ในหลายส่วนเขาก็เข้ามาช่วยเติมเต็มอะเนาะ
จัดแจงหลายอย่างในตามภาษาผู้หญิง

เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้มันพร้อมก่อน

แต่ว่าถ้ามันต้องเป็นมีครอบครัวมีลูกมีอะไรด้วยกันในอนาคต

เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะคุณผู้ชม